ที่ชนบุรีค่ะอันนี้น้าชายแท้ก็คือเป็นน้องชายแม่
พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศหลานสาวอายุสิบสี่ปี
เป็นจังหวะที่หลานสาวอยู่บ้านคนเดียว
ก็เนี่ยพาเข้าไปในห้องนอนแล้วก็บีบคอทำร้ายด้วยนะ
ถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วตัวเองก็พยายามจะถอดกางเกง
ล่วงละเมิดเด็กเขาบอกเขาอาศัยจังหวะที่ผู้ชายกำลังจะถอดกางเกง
วิ่งลอดขาแล้วก็หนีออกมาได้เนี่ย
ก็เลยไปแจ้งแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดี
ตำรวจสพพันธองค่ะจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็นำกำลังไปจับกลุ่มนายจิรวัตรอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
บ้านอยู่ที่ตำบลมาโป่งนะคะจับตอนนอนหลับอยู่เลย
เพราะว่าหลานสาววัยสิบสี่ไปแจ้งความว่าถูกน้าชายแท้คนนี้

น้องผู้หญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะคะ
จังหวะที่อยู่คนเดียวพ่อกับแม่ออกไปทำงาน
กำลังจะกินข้าวน้าชายเป็นน้องชายของแม่

นึกว่าน้าชายเดินมาทักทายตามปกติ ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
แต่อยู่ดีน้าชายฉุดแขนหลานสาวเข้าไปในห้องนอนของแม่
เอามือบีบคอตบหน้า

น้องเขาบอกจับน้องถอดกางเกงถอดเสื้อ

จังหวะที่น้าชายกำลังถอดกางเกงตัวเองอยู่
น้องเขาลอดมุดใต้ขาของน้าชาย

คนในครอบครัวก็พาไปแจ้งความที่สพพานทอง

ในบ้านไม่มีใครอยู่เลย พอหนูเดินเข้าไปกินข้าว
หยิบจานข้าวขึ้นมาแล้วน้าก็เดินเข้ามากระชากมือหนูไป
จนให้ทำจานข้าวตกลงพื้นแล้วก็กระชากหนูเข้าไปในห้อง
แล้วก็พยายามจะถอดกางเกงกับเสื้อหนู แล้วเขาก็บีบคอตบหน้าหนูไว้
แล้วเขาก็บอกว่ามึงจะร้องทำไมนะเขาก็บีบคอแล้วก็ตบหน้าผากหนูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้เขาก็ถอดกางเกงหนูได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วเขาก็พยายามจะถอดกางเกง เมื่อเวลาเผลอหนูก็เดิน
ว่าเมื่อเวลาเผลอหนูก็หาโอกาสลอดเป้าเข้าไปแล้วก็วิ่งไปหาตา
พอตำรวจเข้าไปควบคุมตัวน้าชายคนที่ก่อเหตุนะคะน้าชายคนนี้ก็รับสารภาพ
รับสารภาพว่าปล้ำและถอดเสื้อผ้าหลานสาวจริงแต่ไม่ได้ข่มขืน
ก็เขาหนีมาได้ก่อนไง ใช่แต่เขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
ต้องกินยาทุกวันป่วยทางจิตที่เขาทำไปเพราะเขาป่วยทางจิต

แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่การหยอกล้อกับหลานสาวไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ข่มขืน
ข้ออ้างแต่ละอย่างนะคะแต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนแหละ
ข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน
ห้า ปีไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ส่งฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณจะอ้างอะไรป่วยทางจิตป่วยอะไรก็ต้อง

ทางจิตแล้วคุณก็ไม่ได้สามารถมาข่มขืนมาล่วงละเมิดใครได้นะ
คือล้อเล่นไม่ล้อเล่นเนี่ย

ไม่งั้นเขาไม่ถึงขั้นต้องวิ่งหนีออกมาแล้วก็บอกพ่อให้พาไปแจ้งความหรอกใช่ไหม
ต่อให้ล้อเล่นเนี่ยเรื่องแบบนี้มันล้อเล่นกันได้ที่ไหน